คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทางกกตเองออกมาสรุปภาพรวม
แม้ว่าจะยังไม่ได้ปิดหีบนะคะแต่ว่ามันมีภาพรวมตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลานี้เนี่ย
ว่ามีปัญหาเรื่องของเจ้าหน้าที่เองก็มีการฉีกบัตรขาด
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในบางจุดก็ฉีกบัตรเหมือนกัน
จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีแล้วสิ่งนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาหรือไม่
คุณทัศนัยโคตรทองรออยู่แล้วรายงานมาจากกกตค่ะ
ครับคุณพิรวัตรคุณนัทธนันและคุณผู้ชมครับ
ในเรื่องนี้เลขาธิการกกตก็บอกว่ายังไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนนะครับ
ว่าบัตรใบนั้นซึ่งมีการหย่อนลงในหีบของบัตรเลือกตั้งไปแล้ว
นั้นเนี่ยเป็นบัตรดีหรือว่าบัตรเสียครับเพราะว่าเดี๋ยวสี่โมงเย็นวันนี้จะมีการประชุมด่วน
แต่สุดท้ายต้องรอในขั้นตอนของการนับคะแนนและจะมีการวินิจฉัยว่าบัตรนั้น
จะสามารถนับเป็นบัตรดีได้หรือไม่ครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับทางด้านของนายแสวงบุญมีนะครับ
เลขาธิการกรกตครับก็มีการแถลง
เพื่อสรุปภาพรวมของการเลือกตั้งครับ
ในครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาแล้วก็อีกไม่กี่ชั่วโมง

โดยครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่า
แต่มันเกิดปัญหาตรงที่ว่ามีหน่วยเลือกตั้งหนึ่งครับ
ที่มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนั้นไปฉีกบัตรเลือกตั้ง
แล้วมันขาดเกินรอยปากของบัตรออกไปครับ
แล้วก็มีการใช้สก๊อตเทปเนี่ยไปแปะเอาไว้
แล้วบอกว่าเป็นบัตรดีสามารถที่จะลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
แล้วบัตรนั้นถูกหย่อนลงหีบไปเรียบร้อยแล้ว
เกิดขึ้นในหน่วยเลือกตั้งที่หกในเขตเลือกตั้งที่ห้าครับ
ซึ่งในเรื่องนี้ทางทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังกรกต.

ล่าสุดเนี่ยกรกตก็ต้องแถลงครับว่ารับทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
และคณะกรรมการประจำหน่วยเองก็วินิจฉัยไปแล้วในข้างต้นนะครับว่าเป็นบัตรดี
แต่ว่าขั้นตอนหลังจากนี้ครับคงต้องรอในช่วงของการนับคะแนน
และต้องเปิดบัตรใบนั้นออกมาดูครับว่าผู้ใช้สิทธิ์นั้นเนี่ยกาลงไปในช่องอย่างถูกต้องหรือไม่
ถ้าวินิจฉัยออกมาแล้วว่าเขากาอย่างถูกต้องบัตรนั้นก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นบัตรดี
เพราะถือว่าทุกฝ่ายไม่ได้มีเจตนาจะทำให้บัตรนั้นขาดหรือว่าเสียหายครับ
แต่ถ้าเปิดออกมาดูพบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปกาอย่างไม่ถูกต้องไม่ถูกระเบียบ
บัตรนั้นจะถูกวินิจฉัยให้เป็นบัตรเสียทันทีครับ
ส่วนแนวทางหลังจากนี้เวลาที่เหลืออยู่แล้วก็มีการแจ้งไปแล้วกับคณะกรรมการประจำหน่วยทุกหน่วย
ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกต้องเอาบัตรที่ขาดแม็กเก็บไว้ที่ต้นคั่วกับฉบับเดิม
แล้วฉีกบัตรใหม่ให้กับผู้ใช้สิทธิ์เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลัง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับกรกตจะมีการประชุมด่วนเรื่องนี้ในเวลา สิบหกนาฬิกาที่กำลังจะถึงนี้ครับ
ไปฟังเสียงของเลขาธิการกรกตครับ
ส่วนจนถึงขนาดนี้มีการร้องเรียนเรื่องของการผิดกฎหมายการเลือกตั้งมาแล้วนะครับ
ก็คือพบว่ามีการฉีกบัตรเลือกตั้งทั้งหมด สิบสาม รายเกิด

มีการถ่ายบัตรเลือกตั้งลงในโซเชียล

ทั้งหมดมีการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานเข้ามาครับว่ามีทางด้านของเขตเลือกตั้งที่
หน่วยเลือกตั้งที่สามสิบเก้าแขวงแสนแสบเขตมีบุรีกรุงเทพ
ในหน่วยนั้นเขาใช้หีบเลือกตั้งเพียงใบเดียว
แล้วให้ผู้มีสิทธิ์นั้นนำบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบทั้งสีเขียวกับสีม่วงไปหย่อนลงในหีบใบเดียวซึ่งมันไม่ถูกต้องครับ
เรื่องนี้เลขาธิการกรกตบอกว่าไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้
แต่บัตรทั้งหมดที่ลงคะแนนไปแล้วถือว่าเป็นบัตรดีไม่ได้เป็นบัตรเสีย
และต้องมีการคัดแยกก่อนที่จะมีการนับคะแนนอีกครั้งหนึ่งซึ่งทำให้เขตนี้หน่วยนี้อาจต้องเสียเวลาในการคัดแยกและนับคะแนนช้ากว่าเดิมนั่นเองครับ
แล้วหลังจากที่มีการปิดหีบเลือกตั้งคุณผู้ชมครับจอด้านหลังของผมจะแสดงผลการเลือกตั้งรายเขตทั่วประเทศทันทีครับ
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรผมปักหลักรายงานอยู่ที่นี่ครับทัศนัยโค้ดทองรายงานสดจากกกตครับ
ขอบคุณคุณก๊อฟทัศนัยด้วยนะคะ คืออย่างที่บอกว่าเกิดความสับสนกันเยอะ

ทั้งประชาชนเองแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ประชาชนหลายคนไปแล้วยังไม่รู้
บางคนมีสิทธิเลือกมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งแรก บางคนเป็นผู้สูงอายุโอ้โหปัญหาเกิดขึ้นเยอะเลย อืม เรื่องของ